คดีนี้มีความคืบหน้าค่ะจริงแล้วเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาที่กระบี่
คาดว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะถูกคนร้ายเรียกตัวมาเหมือนกับมาคุย
เจรจาอะไรกันสักอย่างแต่คุยกันไม่ลงตัว
ก็เลยยิงตายเลยนะคะสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ออกหมายจับผู้ต้องหา
เมื่อวันที่สี่เมษายนจับผู้ต้องหาได้คนหนึ่งและผู้ต้องหาคนนี้ให้การซัดทอดว่า
อีกคนนึงเป็นคนยิงอีกคนนึงที่ว่านี้ชื่อว่านายอัศดาวุฒิ
แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจรวบตัวนายอัศดาวุฒิมือยิงได้แล้วนะคะ อื
เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปสิบห้ามีนาคมช่วงประมาณตีสองค่ะ นายวรวิทย์หรือตอยิบละเอียดอายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบีคนนี้แหละค่ะถูกยิงเสียชีวิต
จมกองเลือดอยู่นะคะสภาพคือคว่ำหน้า
อยู่ที่คูน้ำข้างทางติดกับสวนยางพาราเป็นปากทางเข้ามัศยิต
ห้วยน้ำขาวตะวันตกในพื้นที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
จุดที่พบศพห่างจากมัศยิตแค่ห้าสิบเมตรนะคะแล้วก็จุดนี้เงียบเลย
ไม่มีบ้านคนค่ะผู้ตายเนี่ยถูกยิงที่กลางหลังนัดหนึ่ง
กกหูขวานัดหนึ่งแล้วก็มีรูกระสุนตามตัวตามแขนเนี่ยเป็นสิบรูเลยนะคะ
ทะเบียนกไก่สรศรีพพานเจ็ดเจ็ดเก้ากระบี่ล้มอยู่
เครื่องยนต์ยังติดอยู่เลยอะค่ะที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบ
ตกอยู่สามปลอกมีหมอนรองกระสุนหนึ่งชิ้นทับกระสุนอีกหนึ่งชิ้น
ตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุน่าจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
คือคนร้ายนัดผู้ตายมาเจอที่หน้ามัศยิตเพื่อตกลงปัญหาคุยกัน
แต่ตกลงกันไม่ได้ ผู้ตายก็ขี่รถหนีออกมา
ขี่ออกมาได้แค่ห้าสิบเมตรคนร้ายไล่ตามมาแล้วยิงใส่
รถของผู้ตายเสียหลักพุ่งตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
แล้วคนร้ายก็ลงมายิงซ้ำอีกสองนัดคือยิงซ้ำให้แน่ใจว่าตายแน่ค่ะ
แล้วพอยิงเขาเสร็จก็หนีไปคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
จากการสอบสวนพยานใกล้ใกล้กับที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเลยจุดตรงนั้นคือเงียบอะค่ะ
ไม่มีบ้านคนไม่มีกล้องวงจรปิดไม่รู้เลยว่าคนร้ายมากี่คนใช้รถอะไร
แล้วก็ช่วงเกิดเหตุคือดึกแล้วด้วยประมาณสักตีสองได้
แต่ว่าล่าสุดวันนี้ พันธุ์ตำรวจเอกสมชายซื่อต่อตระกูล
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่พร้อมตำรวจชุดสืบสวน
ควบคุมตัวมือยิงได้นะคะคือนายอัศดาวุฒิตี้ฮออายุยี่สิบสองปี
จริงก็จับได้ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานวันนี้ก็คุมตัวมา
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับของศาลจังหวัดกระบี่นะคะ
ความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
จับได้เมื่อวานเย็นวันนี้นำตัวมาสอบสวน
ที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนภูทรจังหวัดกระบี่ค่ะ
ที่จับนายอัศดาวุฒิมือยิงได้
ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้จับคนที่ร่วมก่อเหตุได้คนหนึ่ง
แล้วคนนั้นน่ะซัดทอดมาว่านายอัศดาวุฒินี่แหละเป็นคนยิง ครับ
นายกิติพงศ์หรือแอนเสนแก้วอายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวอำเภอคลองท่อมเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนจนรับสารภาพ
แล้วก็โยนไปเลยซัดทอดไปว่านายอัศดาวุฒินี่แหละเป็นคนยิง
ตำรวจก็เลยขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วก็จับได้
จับนายอัศดาวุฒิได้ตอนไปซ่อนตัวอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในอำเภอศรีเกาจังหวัดตรังแล้วก็ยึดปืนเอาไว้นะคะ
เป็นปืนพกสั้นเก้ามมหนึ่งกระบอก
แต่เบื้องต้นนายอัศดาวุฒิปฏิเสธบอกตัวเองไม่ได้ยิง
นายกิติพงศ์จับได้ก่อนก็บอกว่าผมไม่ได้ยิง
บอกว่าอัศดาวุฒิยิงจับอัศดาวุฒิได้อัศดาวุฒิก็บอกผมไม่ได้ยิงเนี่ย
คือเมื่อวานตอนสี่โมงเย็นไปจับนายอัศดาวุฒินะคะ
ตำรวจสืบสวนนำกำลังไปปิดล้อมห้องพักของรีสอร์ท
แล้วตัวผู้ต้องหาก็พยายามใช้ปืนยิงต่อสู้
แต่ระหว่างที่ขึ้นลำกล้องปืนลั่นใส่มือตัวเอง
เลือดสาดเต็มห้องเลยตำรวจก็เลยรวบตัวได้ในที่สุด
ตอนแรกจะยิงใส่ตำรวจนะปืนลั่นใส่มือตัวเองก่อนเนี่ย

เรื่องต้นคาดว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ
ก็คือนายกิติพงศ์น่าจะเป็นคนทำหน้าที่โทรศัพท์
แล้วนายอัศดาวุฒิ ไปซุ่มรออยู่เพื่อจะออกมายิง
ปมสังหารอาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัว
เพราะว่าตัวผู้ตายเองเคยถูกแจ้งความข้อหายักยอกทรัพย์
แล้วมีปัญหาขัดแย้งเรื่องยาเสพติดด้วยนะคะ
แต่น่าจะมีคนร่วมทีมอีกอาจจะไม่ใช่แค่สอง
ตอนนี้ตำรวจกำลังขยายผลอยู่ค่ะ อืม ครับ